คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นักเรียนนักเลงมาอีกแล้วนะคะ
เป็นกลุ่มนักเรียนไล่แทงกัน
มีคนนึงเนี่ยถูกฟันเข้าที่แขนแขนเกือบขาดเลย

ทะเลาวิวาสต่างสถาบันหรืออะไรยังไง

แล้วก็มีการไปขอเบอร์ผู้หญิงที่อยู่ในกลุ่ม

ไปดูที่ภาพกล้องวงจรปิดกันเลย นี่ใช่ไหมมากลุ่มเนี่ยนี่รถรถลูกชายใช่ไหมคันหน้าเนี่ย ไม่ค่ะคันสีแดงแต่ที่ล้มเลย

ที่ปากทางเข้าซอยวัดบางกระสอบ
ถนนเพชรหึงในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เป็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมา
กวดวัยรุ่นอีกคันที่ซ้อนมาสองคน
แล้วก็ลงจากรถวิ่งหนีรุมทำร้ายกันนะคะ

ฝ่ายคู่อริก็ขึ้นรถหนีไปอย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งวันที่สิบแปดสิงหาคมค่ะ
วัยรุ่นที่ถูกไล่รุมทำร้ายเนี่ยมีในแฟรงค์อายุสิบหกปีเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วก็มีในบูมหรือเขามีฉายานะคะ
แซะระเบิดขวดอายุสิบเจ็ดปีเป็นคนซ้อน
แฟรงค์คนขี่เนี่ยโดนมีดฟันเข้าที่ต้นแขนข้างซ้ายจนเกือบขาดค่ะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
ส่วนในบูมเนี่ยวิ่งหนีทันก็เลยรอดไปหุดหวิด
หลังเกิดเหตุแม่ในแฟรงค์เนี่ยมาแจ้งความกับตำรวจสพพระประแดงเลยนะคะ
ซึ่งชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่หาข้อมูลแล้วก็เส้นทางที่คาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุใช้หลบหนีแล้ว
คุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับในบูมด้วยนะคะ

ไปเจอกับแฟรงค์ที่เป็นเพื่อนไม่ได้เจอกันมานานแล้วเนี่ย
ก็ชวนกันออกไปหาอะไรกินข้างนอกพร้อมกับเพื่อนอีกสิบคน
กะว่าเออเดี๋ยวขึ้นไปนั่งเล่นที่ลานคนเมืองซะหน่อย
ให้ในแฟรงค์เป็นคนขี่เดี๋ยวเขาซ้อนท้าย
พอไปถึงจุดที่ตั้งใจเอาไว้
ก็เจอกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มนั่งอยู่แล้วประมาณสักสิบคน
ลักษณะเหมือนกำลังมั่วสุมเมาเหล้ากันอยู่
ระหว่างนั้นมองหน้ากันไปช็อตหนึ่ง
เพื่อนในกลุ่มของเขาเนี่ยมีคนนึงควงกุญแจรถจักรยานยนต์ที่นิ้วกลางขณะนั่งอยู่ไง
ก็ไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่า
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยในบูมเนี่ยเห็นมีวัยรุ่นสาวคนนึงหน้าตาดีนั่งอยู่ในกลุ่มหนึ่งคน
เลยคุยกันบอกว่าแหมอยากรู้จักจังเลยอะอยากเข้าไปขอเบอร์เห็นว่าน่ารักดี
จังหวะจะเดินเข้าไปขอเบอร์ซะหน่อยเนี่ยแหละค่ะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นเนี่ยลุกขึ้นมาเลย
แล้วก็ควักมีดดาบยาวเท่าแขนออกมาควงชูขึ้นเหนือหัว
ตัวเขากับเพื่อนเลยคุยกันบอกว่าเฮ้ยไปที่อื่นดีกว่า ดูไม่ปลอดภัยแล้ว
ก็เลยเดินลงจากลานคนเมืองจะย้ายที่ ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นนั้นตะโกนบอกให้หยุด
ก็ไม่หยุดแล้วก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ขี่รถไล่กันแบบนี้ค่ะจนกระทั่งถึงสามแยกพระประแดงกลุ่มเขาก็แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางมากันสิบกว่าคนนะกลุ่มในบูมเนี่ย ซึ่งบูมกับแฟรงค์เนี่ยอยู่มอเตอร์ไซคันเดียวกันขี่ออกถนนสุขสวัสดิ์
เบี่ยงเรียบสะพานภูมิพลเข้าถนนเพชรหึงแล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย
ก็ขี่ตามมาตลอดจนถึงจุดเกิดเหตุถูกขี่ประกบค่ะ
ก็เลยตัดสินใจถอดรถขออภัยจอดรถทิ้งไว้แล้วก็วิ่งหนี
แร้งวิ่งไปทางบูมวิ่งไปทางหนึ่ง
แต่แฟรงค์วิ่งไปเจอทางตันก็เลยถูกมีดดับฟันเอาจนแขนเกือบขาด
มาห้าคันครับคันละสองครับแล้วมีผู้หญิงหนึ่งแล้ว
ผมก็ลงมาเดินเล่นกันครับเสร็จแล้วเจอว่านั่งอยู่ตรงนี้ครับ เสร็จปุ๊บผมก็เห็นผู้หญิงนั่งอยู่คนหนึ่งใช่ครับแค่แค่คุยเล่นแบบภาษาวัยรุ่นครับ
คุยกันปุ๊บเสร็จปุ๊บผมจะมาขอเบอร์แต่ผมไม่ยังเดินไม่ถึงเลย ครับแต่เดินไม่ถึงแต่ยังเดินไม่ถึงเลยครับ มาทำอะไรนะมาขอเบอร์ อืม
อยู่ตรงตรงนู้นเลยครับ
เดียวตามคันคันผมคันเดียว ทำไมถึงตามคันเรา ครับผมคันคันผม

คันเพื่อนผมมันเร็วครับ คันเราช้าครับ

ผมว่ามีดฟันผมแต่ไม่โดนไม่โดนเรา

ผมเลย เออเพื่อนเราหนียังไง

ไม่ครับ ขอหยุดจะเอาคืนไหมหรือว่าอยากให้หยุดแค่นี้

มีอะไรอยากจะบอกถึงไอ้คนที่หลบหนีแล้วมาทำเพื่อนเราไหม
ทำเพื่อผมเรื่องอะไรครับขอถามว่าเนี่ยครับ

ไม่เคยหาเรื่องพวกมันเลยครับ
น้องผมก็ควงกุญแจอย่างเงี้ครับควงควงแต่ไม่สูงมากครับควงควงเนี่ย
ควงอย่างนี้ครับแต่คือว่าไม่ได้ทำน้องว่า
เขาอะครับก็คือว่าควงควงเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อย

ควงกันอย่างนี้ครับควงควงเสร็จ

ผมก็บอกเฮ้ยกลับบ้านกันดีกว่ามันไม่ดีแล้วแหละ

ตอนนี้เดินลงรถกันมาแบบช้าช้าผมก็ไม่คิดว่าจะตามมา
แต่เขาก็ตามกันมาครับตามกันมาพวกผมก็เลยหนีหนีหนี
พวกผมก็เลยไปถึงสามแยกพระประแดงผมก็เลยแยกออกไปอีกคันนึง
พวกเพื่อนผมก็เลยหนีไปสามคันแต่ก็มีตามเพื่อนผมมาแค่คันเดียว

คือมั่นใจว่าไม่ได้ไปทำอะไร
มั่นใจครับพวกผมไม่ได้ไปทำอะไรครับไม่เคยมีเรื่องอะไรไม่เคยมีเรื่องกันอย่างนี้เลย
ทีนี้ด้วยความที่หลายคนก็ตกใจเพราะในแฟรงค์เนี่ยโดนฟันแขนเกือบขาดใช่ไหมคะ
พอมั่นใจว่าคู่อริเนี่ยหนีไปกันหมดแล้วก็เลยจะรีบพาในแฟรงค์ไปหาหมอ
แต่รำตกใจแล้วก็ยังวัยรุ่นกันอยู่เลยค่ะ
พาเพื่อนไปโรงพัก กะว่าไปแจ้งความก่อน แต่เพื่อนในเลือดโชกตัวแล้วค่ะครับ อืม
ตำรวจเห็นปุ๊บตำรวจบอกก่อนเลยพาเพื่อนไปโรงพยาบาลก่อน
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องคดีความเดี๋ยวตามจับให้
ก็เลยต้องรีบพาเพื่อนไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ซึ่งคุณนฤทธิเองก็ได้คุยกับในแฟรงค์ผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเอาจริงนะผมเนี่ยวันทำแต่งาน
ไม่เคยมาแบบว่ามีเรื่องกับใครหรือทะเลาะวิวาสกับใครมาก่อนเลย
เพราะเอิ้นวันนั้นไปเจอบูมแซะระเบิดขวดอะ
ไม่เจอกันนานแล้วก็เป็นเพื่อนเก่ากันเลยตัดสินใจว่าเออ
ไปหาอะไรกินซะหน่อยนานเจอกันที
แล้วก็เหตุการณ์ก็เป็นอย่างที่บูมเล่านั่นแหละค่ะ
อย่างที่เขาบอกวันทำแต่งานไม่ได้ไปต่อยตีกับใครเป็นกิจวัตรประจำวัน
แล้วก็ไม่รู้ทางหนีทีไล่เทคนิคการต่อสู้เท่าบูม

เขาก็บอกว่าเขาดันวิ่งไปเจอทางตัน
เขายกมือไหว้ขอร้องครูอริแล้วนะบอกว่าผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
แต่กลุ่มนั้นไม่สนใจไม่ฟังอะไรเลยฟันฉับเข้ามาเลยค่ะ จนมุมแล้ว
แล้วทำยังไงกับเขาต่อฮะ ยกมือขอโทษไหมหรือว่าไง บอกเขาว่าไง แค่ขอโทษครับ บอกผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว บอกไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่อง ยกมือขอโทษเขาไหม แล้วเขาทำยังไงกับ ใช่ยกมือขอโทษครับ
เขาหมวกกันน็อกตีครับแล้วก็ถีบแล้วเขาเอาฟันเข้ามาเลยครับ
ขนาดเรายกมือไหว้เลย ใช่ครับ ทำไมตัดสินใจวิ่งเข้าไปนะคือคิดอะไรไม่ทันแล้วใช่ไหม

คือโดยรวมแล้วเราคิดว่าเราเคาะร้ายหรือยังไงครับ?
ใช่ครับคิดว่าผมต้องโดนแน่
ปกติเที่ยวกลางคืนบ่อยไหมหรือว่าไม่ค่อยออก

มีอะไรอยากจะบอกกลุ่มคนที่ทำร้ายเราไหม?

ไหมตอนนี้ไม่กล้าออกจากบ้านเลยไหม?

แฟรงค์เนี่ยโดนฟันเข้าไปที่แขนซ้ายจนเกือบขาด
แผลยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรเห็นกระดูกเลยนะคะ

ใบหน้าก็ฟกช้ำจากการถูกต่อย
ศีรษะก็ปูดบวมจากการถูกตีด้วยหมวกกันน็อก
แล้วตามร่างกายก็มีแผลถลอกจากการวิ่งหนี

ซึ่งคุณหมออนุญาตให้ในแฟรงค์กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้วันพรุ่งนี้แล้ว

คุณนฤทธิได้ไปคุยกับแม่ของนายแฟรงค์นะคะ
แม่บอกโอ้โหแม่เป็นห่วงลูกชายมากหลังจากที่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น
โชคดีมากแค่ไหนที่ลูกแม่ไม่ตายอยากให้ตำรวจเร่งจับ
ก็อยู่กับเพื่อนเขาแต่ในบ้านไม่ค่อยออกข้างนอก
แต่คืนนั้นเพื่อนข้างนอกมาชวนก็เลยออก
มือขอโทษแล้วอะ เสียใจ

น้องด้วยว่ามันเป็นแบบมีปัญหาใครไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแต่แต่ถ้าน้องอะคงไม่มีปัญหาใครหรอกเพราะมันไม่เคยออกไปข้างนอกเราก็พยายามถามมันว่ามันเป็นโจทย์กับมันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องเราแบบรับเคราะห์ไปอะไรเงี้ยมันก็บอกมันไม่
จุดบริเวณลานคนเมืองนี้มันเป็นแหล่งมั่วสุมเยอะ
นี่ค่ะคือถ้าฟังที่แฟรงค์คนเจ็บเขาบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ไปไหนไม่มีประสบการณ์
ไม่เหมือน บูม แซะระเบิดขวดเห็นไหมครับ ค่ะ เออ
บูมวิ่งไปนู่นออกหน้าถนน ค่ะไปทางนู้นเลย
แต่แฟรงค์ไปไหน แฟรงค์เลี้ยวซ้ายเข้าซอยค่ะ
แล้วแฟรงค์บอกซอยตัน เรียบร้อยเลยทีนี้ ใช่ อื
คือบูมนู่นแซะระเบิดขวดนู่น ไปแล้ว
ด้วยประสบการณ์อันเชี่ยวกรากของ แซะระเบิดขวด ค่ะ
ไปนู่นเลยฮะออกหน้าถนนก็ไปเรื่อยไง ใช่
แต่แฟรงค์เนี่ยบอกผมไม่เคยไปไหนเลยนะ
ก็คือเห็นทางตรงไหนก็วิ่งหนีก่อนแล้วตอนนั้นน่ะ
วิ่งเข้าไปที่ซอยตันด้วยความ ไม่มีประสบการณ์ ใช่

แล้วคู่อริที่ตามแฟรงค์ไปอะสามคนอะ
ไปถึงมันทันผมผมยกมือไหว้มันยังไม่ยอมมันฟันชุบเข้าไป
โอ้โหแขนซ้ายแทบขาดเนี่ยฮะแล้วแฟรงก์ก็ออกมาเนี่ยฮะ
เห็นไหมเดินมาแบบโอ้โหแบบแขนห้อยมาแล้วอะ
แซะระเบิดขวดไปไหนเลยก็ไม่รู้แซะระเบิดขวดอะ
เนี่ยด้วยความมีประสบการณ์ของแซ่ระเบิดขวดไปก่อนเลย
เอาน้องดูไว้นะฮะ ดูไว้เป็นตัวอย่างค่ะ
อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับซึ่งเพื่อนเพื่อนกลุ่มของแฟรงค์ที่บาดเจ็บเนี่ย
ก็มีการโพสต์ภาพบาดแผลของแฟรงค์เอาไว้ในโลกโซเชียลด้วยนะคะ
อันนี้ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันน่ากลัวจริง
แม่ ชาวเน็ตก็ตาดีดี เห็นที่วงไว้ไหมคะ ทำไมครับ
เหลือไปเห็นเลสข้อมืออ่ามีรอยฟันเหมือนกันชาวเน็ตเขาก็ตั้งคำถาม
มันเป็นของขลังอะไรหรือเปล่าอะเลยรอดรอดชีวิตมาได้
เลยโดนฟันแค่แขน ไปโฟกัสตรงนั้น แฟรงก์ก็บอกว่าอ๋อมันเป็นวัตถุมงคลนั่นแหละ อ๋อ อืม
ของหลวงพ่อรวยแต่จำชื่อวัดไม่ได้นะ พุทธคุณก็คือปกป้องรักษาป้องกันศัตรู
ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้มาจากย่าที่มีอาชีพดำน้ำหาของเก่าในแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งแฟรงค์เขาก็บอกว่าเขาใส่ติดตัวอยู่บ่อยบ่อยครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองใช้ชีวิตให้ดีด้วยแหละนะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ความคืบหน้าทางคดีค่ะพันธุ์ตำรวจเอกประธานนันทกรอบกุล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพระประแดงบอกว่าตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
กำลังติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีอยู่
เรื่องต้นพอจะรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครค่ะซึ่งกลุ่มนี้ก็อย่างที่บอกแล้วว่าเป็นกลุ่มในพื้นที่จริงจริง
แล้วก็มีเรื่องกันบ่อยครั้งตำรวจบอกมั่นใจว่าจับทั้งหมดได้เร็วนี้แน่นอน
และจะมีการเพิ่มมาตรการเฝ้าดูแลและกวดขันตรวจรถจักรยานยนต์วัยรุ่นที่ชอบออกตระเวนกลางคืนให้มากขึ้นด้วย
นี่ถ้ามันมีปืนก็ไม่รู้ว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อจะช่วยได้หรือเปล่านะ ก็นั่นน่ะสิคะ